คุณผู้ชมคะข่าวนี้มิวได้เห็นภาพข่าวแล้วโอ้โหมันน่าหวาดเสียวมาก
ไม่แน่ใจคุณผู้ชมจะดูไหวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก็แล้วกัน
เป็นคุณป้าแม่บ้านนะคะออกไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อน
กลับมาประตูบ้านปิดก็เลยไม่กล้าบอกให้เจ้าของบ้านเปิดประตูให้ด้วยความเกรงใจปี
แล้วนี่ค่ะ ตก แล้วขาไปเสียบอยู่กับรั้วแหลมด้านบนศีรษะทิ่มอยู่ด้านล่างแบบนี้
คุณผู้ชมคะโอ้โหเมื่อคืนนี้บ้านหลังนี้อยู่แถวแถวพญาไทในกรุงเทพ
คุณป้าแม่บ้านท่านนี้อายุห้าสิบเก้าเป็นแม่บ้านทำงานอยู่บ้านหลังนี้มายี่สิบกว่าปีค่ะ
นี่ยังดีนะคะชาวบ้านมาเห็นรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย

เครื่องตัดทางตัดรั้วเหล็กออกไปดูวินาทีช่วยเหลือคุณป้าแม่บ้านท่านนี้ค่ะ
โอ้ยช่วยกันแบบทุลักทุเล
รั้วที่ปลายด้านบนเป็นเหล็กแหลมแทงเข้าที่ขา
แล้วคือเป็นลักษณะคงล้มร่วงลงมา
ศีรษะก็เลยทิ่มอยู่ด้านล่าง
ก็ตัดเหล็กออกได้รีบนำตัวคุณป้าแม่บ้านท่านนี้
ส่งโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะทีมข่าวของเราไปดูที่จุดเกิดเหตุ
ประตูรั้วตรงนี้ ยังไม่ได้ซ่อมนะคะก็มีร่องรอยการตัดเหล็กแหลมด้านบนออกไป
รั้วเหล็กสูงสักสองเมตรได้ค่ะ
ชาวบ้านในซอยค่ะอายุหกสิบหกนางอำเล่าให้ฟังว่าสี่ทุ่มเมื่อคืน
ได้ยินเสียงคนร้องโอดโอยโหยหวนด้วยความเจ็บปวด
ตอนแรกก็เอ๊ะสงสัยมันเสียงอะไรไม่ได้เอกใจอะไรเท่าไหร่
มีคนเดินมาบอกว่าเห็นผู้หญิงถูกเหล็กเสียบขาที่ประตูบ้านหลังนึง
เหล็กเสียบขาแล้วห้อยหัวลงมาด้านล่างก็เลยรีบออกไปดู
ป้าแม่บ้านบ้านหลังนี้นี่สภาพคือขาซ้ายถูกเหล็กที่ประตูเสียบนะคะ
และศีรษะก็ห้อยลงมาห้อยตรงเต็งหน้าหวาดเสียวจริงๆค่ะ เจ้านายเขาบอกว่าเขาเขาปิดประตูแล้ว แล้วออกไปได้ยังไง เจ้านายเขาน่ะพูด จะลูกจ้างเขาออกไปได้ยังไงเขาออกไปตอนไหนก็ไม่รู้ มาสี่ทุ่มเกือบสี่ทุ่มนั่นแหละเข้าไป ครับ ครับ อ๋อเจ้านายเป็นคนปิดประตูหรือลูกลูกจ้าง อืมแล้วมาล่วงได้ไงเอามามามา
สงสัยไม่กล้าเรียก ก็เลยต้องปีนข้ามที่นี่ข้ามไม่พ้นเขาก็เด็กก็เลยเสียบลงไป

เห็นแล้วเป็นไงตอนนั้น วาย
ขาข้างซ้ายอยู่ข้างโน่นมือก็อยู่ตรงนี้
ครับ น้อง หัวก็ห้อยลงข้างล่างอะ
คุณผู้ชมคะและสาเหตุที่คุณป้าแม่บ้านท่านนี้ตกลงมาก็คือ
ออกจากบ้านไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนแล้วกลับมาดึกประตูบ้านปิดไม่กล้าเกรงใจเจ้าของบ้านเกรงใจในจ้างไม่กล้าเรียกให้เปิดประตูเลยปีน
รั้วเหล็กเพื่อที่จะเข้าบ้านแต่พลาดเนี่ยค่ะโอ้ยนี่ยังดีไม่โดนแบบเส้นเลือดใหญ่หรือว่าอะไรนะคะ
ขออภัยด้วยภาพหวาดเสียวจริงค่ะ